คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าปัญหาหนี้นอกระบบนั้นเป็นปัญหาใหญ่
ซึ่งรัฐบาลนี้ครับให้ความสำคัญ
และพยายามดึงทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้นั้นเข้ามาอยู่ในระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
และป้องกันไม่ให้กลับไปเป็นหนี้นอกระบบซ้ำอีก
เขาจะทำอย่างไรจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าจะสำเร็จไหม
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป

สามารถเดินเข้าไปหาสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
ทั้งธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ซึ่งเตรียมวงเงินสินเชื่อไว้รวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท
พร้อมทั้งมีคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยเพื่อเจรจาประนอมหนี้กับเจ้าหนี้นอกระบบ
สำหรับธนาคารออมสินจะปล่อยกู้สูงสุดรายละ ห้าหมื่น บาท
คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือน ตามหลักประกัน
ส่วนธกสจะปล่อยกู้ตามความจำเป็นสูงสุดรายละ ห้าหมื่น บาท
คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือน ตามหลักประกันเช่นกัน
แต่ผ่อนปลนคนค้ำประกันจากสองคนเหลือคนเดียว
เลือกผ่อนชำระได้ทั้งรายวันไปจนถึงรายปี ผ่อนชำระนานสูงสุด ห้า ปี
เตรียมออกบัตรกดเงินสดอุ่นใจให้ผู้กู้สามารถใช้เป็นวงเงินฉุกเฉิน
ไม่ว่าจะเป็นการให้วงเงินสินเชื่อหรือการให้บัตรกดเงินสดแบบนี้นะคะ
เป็นเพียงแค่กลไกหนึ่งเท่านั้นในการเติมเต็มสภาพคล่องให้กับลูกหนี้นอกระบบ
เพราะสิ่งสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างสมบูรณ์คือการดูแลรายได้
ปรับพฤติกรรมใช้จ่ายรักษาวินัยทางการเงิน
เพื่อไม่ให้ลูกหนี้กลับไปเป็นหนี้นอกระบบอีก
หรือกลายเป็นหนี้เสียของสถาบันการเงินในอนาคตค่ะ
การปล่อยกู้ครั้งนี้ สองสถาบันการเงินจะยืดหยุ่นเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อเป็นพิเศษ
หากผู้กู้มีศักยภาพมีที่ทำกินหลักแหล่ง
และสามารถแสดงรายได้ เช่นเงินฝากในธนาคาร

แต่หากลูกหนี้รายใดไม่พร้อมจะได้รับสินเชื่อ
ก็จะได้รับการช่วยเหลือด้วยการฝึกอาชีพ
เพื่อสร้างรายได้ก่อนได้รับเงินกู้
ทั้งธกสและออมสินจึงมั่นใจว่า
โครงการนี้จะไม่ทำให้เกิดหนี้เสียอย่างแน่นอน
สำคัญที่สุดก็คือว่าอยู่ที่พี่น้องเกษตรกร
อะไรที่ ไม่จำเป็นนะครับเช่น
ค่าใช้จ่ายที่สามารถที่จะลดได้นะครับ

ผมแนะนำว่าเมื่อสามารถกู้ได้แล้ว
อยากจะให้ทุกคนรักษาวินัยทางการเงินให้ดี
เพราะว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะขยายสินเชื่อต่อไป
เพื่อเข้าระบบการปล่อยกู้อย่างถูกกฎหมาย
โดยมีหลักเกณฑ์ที่สำคัญคือเป็นนิติบุคคล

ไม่รับฝากเงินปล่อยกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
คิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปี

ก็จะถูกยึดใบอนุญาตทันที

จะช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบให้ได้ปีละ สองแสนสี่หมื่น ราย
หรือร้อยละยี่สิบของจำนวนลูกหนี้นอกระบบทั้งหมด
ที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านราย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน